ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่ได้โพสต์ภาพอาการบาดเจ็บของลูกสาวนะฮะ
ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นมสามที่จังหวัดชายภูมิแต่แม่ทำงานอยู่กรุงเทพ
ตากับยายเนี่ยพาเด็กไปแจ้งความแล้วบอกว่าถูกคุณครูเนี่ยลงโทษอย่างรุนแรงเหลือเกิน
ระหว่างที่ไปเข้าค่ายลูกเสือเนธนารีนี่นะฮะ มีทั้งตบบ้องหูนะครับตีเขาที่แผ่นหลังด้วยนะครับ
แม่เนี่ยบอกว่าลูกสาวโดนคุณครูทำร้ายนะครับขอแชร์ความรู้สึกหน่อย
ส่งลูกไปเรียนเนี่ยคิดว่าเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดแล้วนะแต่ทำไมถูกแบบนี้
ลูกอยู่ชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งในชายภูมิยี่สิบมีนาคม
กลับมาจากเข้าค่ายนะมาถึงบ้านเนี่ยเนื้อตัวบอบช้ำไปหมดนะฮะแล้วก็บอกตากับยายบอกว่าโดนครูทำโทษ
เพราะว่าตอนที่เข้าค่ายลูกเสือเนธนารีเนี่ยนี่ฮะแผ่นหลังนะครับแดงไปหมดเลยนะฮะ
คือตอนเข้าค่ายเนี่ยนี่ฮะแล้วครูเนี่ยเรียกเข้าแถวรวมพล
แต่ว่าลูกสาวกับเพื่อนผู้ชายอีกสองคนมาช้าปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยเพื่อนผู้ชายสองคนโดนตบ
บ้องหูไปแล้วน้องบอกนะฮะ จากนั้นตัวเองก็โดนด้วยนะครับรอยที่หลังก็คือครูก็ทุบตีไปอีกหลายครั้ง
ที่แขนก็มีรอยถามว่ารอยอะไรตอนนั้นครูเอาแฟ้มจะมาตบหน้า
ก็เลยต้องยกแขนขึ้นมารับเอาไว้นะครับแล้วยังมีการไปเอาไม้งามจะเอามาตีอีก
แต่ครูคนอื่นเนี่ยมาห้ามเอาไว้นะฮะน้องบอกตกใจมากที่เจอกับตัวแบบนี้นะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รู้กิติศัพท์ครูคนนี้ครูผู้ชายว่าโอ้โหเป็นแบบครูสายโหดนะ
แต่ก็เห็นทำโทษแบบเพื่อนผู้ชายบ่อยไม่คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงจะโดนแบบนี้
นี่ฮะ ตากับยายพาไปแจ้งความแล้วนะครับคุณแม่ก็เลยตั้งคำถามว่า
นี่คือการทำโทษเหรอทำโทษแบบนี้มันใช่เหรอนี่ฮะตายายพาเด็กไปแจ้งความนะครับ
ส่วนแม่เนี่ยบอกต้องไปทำงานกรุงเทพก็หาเงินมาส่งเสียให้ลูกสาวได้เรียนหนังสือนี่แหละ
แต่พอมาเรียนหนังสือกลับมาเจอเรื่องแบบนี้นะครับสงสารลูกเหลือเกินนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราก็เลยไปที่โรงเรียนนะฮะที่ครูเขาสอนอยู่อะครับ
ตอนนี้ครูเขาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะโรงเรียนบำเน็ตนรงวิทยาคมที่อำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชัยภูมินะครับ
คุยกับทางเด็กก่อนนะน้องเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสามนะครับสมมุติว่าชื่อน้องโบกันแล้วกันนะ
น้องบอกถูกครูทุบตีจริงนะวันนี้น้องยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมครูต้องทำน้องขนาดนี้
ลงโทษแบบนี้เนี่ยหนูทำผิดอะไรนักหนาเหรอนี่คุยกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะ
น้องโบบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือไปเช็คชื่อช้าเท่านั้นเองไม่ได้หนีเรียนเลย
ไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยแต่ครูเนี่ยตบบ้องหูก่อนเลยนะแล้วก็มาตบเข้าที่แผ่น
หลังอีกเป็นรอยแดงช้ำไปหมดนะตอนนั้นน้องก็ถามว่า
ทำโทษหนูทำไมทำโทษด้วยเหตุผลอะไรครูก็ไม่บอกนะครับ
น้องบอกน้องอายเพื่อนมากนะฮะที่ถูกครูทำโทษแบบนี้
ก็โดนตบเข้าที่บ้องหูค่ะแล้วก็โดนทุบหลัง
ใช้กำปั้นทุบแล้วก็โดนที่เขียนลองเขียนกระดาษบนฟิวเจอร์บอร์ดค่ะฟาด
หนูเอามือบังไว้ หนูว่าเป็นอารมณ์โกรธมากกว่าค่ะ
ถ้าเกิดความเอ็นดูก็น่าจะบอกกันดีหรือลงโทษนี้นิดหน่อย
นี่มันหนักเกินไปค่ะก็อยากให้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่น
มีเพื่อนผู้ชายของน้องอีกสองคนที่โดนเหมือนกันนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าโดนเหมือนกัน
ตอนนั้นกำลังเข้าแถวเพื่อปิดค่าย
ตัวเด็กเนี่ยเขาอยู่ใต้อาคารเรียนอีกจุดหนึ่ง
พอรู้ว่าครูเรียกเข้าแถวปิดค่ายก็รีบไปรวมแถวแล้ว
แต่มันช้าไงกว่าจะไปถึงนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในจุดที่ไกลหน่อย
แต่ยังทันเช็คชื่อนะ นะแต่ทำไมครูต้องมาทำโทษขนาดนี้ ความคิดผมนะครับก็น่าจะใช้อารมณ์แล้วก็ไม่รู้ครับน่าจะให้นักเรียนจำแต่ไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ แค่บอกสอนก็พูดกล่าวๆพูดดีๆผมก็ แค่ถ้าเข้าแถวช้าถ้าพูดดีๆเออถ้าให้ทำโทษอย่างอื่นพวก นั่งวิดพื้น
พอทำได้ครับแต่อันนี้มันแรงเกินจนที่พวกผม แบบรับไม่ได้ถ้ามันหลายครั้งนี้ก็ ไม่ครับเพราะมันมันเจอมันเจอจนไม่อยากจะโดนอะไรแล้ว

ถ้าฟังจากเด็กเขาพูดตรงกันแบบเป็นว่าเจอเรื่องแบบนี้นะครับ
ส่วนคุณครูคนนี้นะครับครูยืนยันว่าที่ตีเนี่ย
คือตีที่แขนกับที่หลังเท่านั้นไม่ได้ตบบ้องหู
อันนี้ครูเขาบอกว่าตีที่แขนกับที่หลังไม่ได้ตบบ้องหูนะครับ
ทำลงไปเพราะเกิดจากความเอ็นดูต้องการให้เด็กกลุ่มนี้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
เพราะจากข้อมูลทั้งสามคนเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมเสี่ยงมาโดยตลอด
อันนี้ครูเขาอ้างนะแต่ก็ยอมรับว่าพอทราบมาบ้างเกี่ยวกับกฎหมาย
ผมก็เลยเอ้าทำอะไรทำไม่ได้ล่ะผมก็เลยฟาดไปครั้งนึงฟาดผู้ชายนะ ตบหน้าแหละผมว่าครั้งนึง
น้องเขาก็เลยแบบว่าอาจารย์พ่อทำไมตีหนูหนูทำผิดอะไรอะไรประมาณนี้ครับ
ผมก็เลยว่าเอ้าเนี่ยไม่ได้อะไรขนาดนั้นผมว่าอย่างนี้เนี่ยบอกอยากบอกมีอะไรคุยกันสิ
เห็นไหมเนี่ยเพื่อนเขาเช็คชื่อให้นี่แต่เธอไม่มาผมว่าอย่างนี้ซึ่งในไปเช็คชื่อที่เป็นกระดาษนั่นนะครับเป็นนั่นนะ
ผมก็เลยว่าเนี่ยเห็นไหมผมเลยทำไปอย่างนี้มันก็เลยคิดว่าผมจะฟาดมันนะนะมันเลยกลัวมันก็เลยเนี้ย
ซึ่งแขนเขาคงจะถูกสันนะมั้งที่เป็นรอยแผลผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ตบเบ้าหูมัน
ก็เรื่องนี้ทางผอโรงเรียนสั่งตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งเรื่องไปยังต้นสังกัดเพื่อพิจารณาเรื่องของการลงโทษด้วยนะฮะ ค่ะ